มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่หนุ่มคนหนึ่งขับรถส่งของของร้านสะดวกซื้อขับไปและถูกวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเข้าไปทุบรถทำลายรถ

ชาวเน็ตเขาถล่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ยับเยินเลย
เพราะว่ารักษณะเนี่ยโอ้โหดูแล้วแบบอันทภาณมาก

ใช่คือวันเสาร์วัยรุ่นสามคนไปมอบตัว

ไม่ใช่แค่สามคนที่มอบตัวไปก่อนใช่นะฮะ

อย่างที่บอกไปว่าเรามีการนำเสนอไปแล้ว
คุณผู้ชมได้เห็นคลิปภาพเหตุการณ์ไปแล้ว ซึ่งช่วงบ่ายของเมื่อวานเนี่ยนายชัชวาลแล้วก็นางสาวนงเยา ทรงเยาวศรีนะซึ่งเป็นพนักงานส่งของตามร้านสะดวกซื้อขับรถส่งของ
เดินทางไปที่สพรัฐนาธิเบศจังหวัดนนทบุรีไปแจ้งความเอาผิดวัยรุ่นที่เข้าไปหาเรื่องทำร้ายร่างกายทำร้ายรถเนี่ยแล้วปรากฏตามคลิปที่มีการนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะ
ซึ่งข้อหาที่ทั้งคู่แจ้งความเพิ่มเติมคือ

เนื่องจากว่ากลุ่มวัยรุ่นได้ถือมีดยาว

ร่างกายด้วยนะฮะนางสาวนงยาวบอกว่า
จากการที่สามวัยรุ่นไปมอบตัวกับตำรวจเมื่อวานก่อนเนี่ย
เป็นเพียงส่วนหนึ่งของวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งหมดเท่านั้นเพราะว่า
วันที่ก่อเหตุมีคนร้ายมากกว่าหกคนดูภาพอีกครั้งนะฮะเนี่ยค่ะเนี่ยครับ
มีคนร้ายที่ก่อเหตุมากกว่าหกคน อีกทั้งสิ่งที่วัยรุ่นผู้ก่อเหตุบอกกับตำรวจเมื่อวานก่อนบอกว่า
แฟนของเธอได้ถือท่อนเหล็กลงมาจากรถไปหาเรื่องก่อน
คือวัยรุ่นสามคนที่ไปมอบตัวเนี่ย
เล่าเรื่องให้ฟังว่าจริงจริงแล้วเขามีปัญหาเฉียวชนกับรถส่งของอีกคันนึงครับ
แล้วก็เคลียร์กันจบไปแล้วแต่ว่ารถส่งของคันนี้สองสามีภรรยาคู่เนี้ย เออ
ลงไปบอกว่าเออถ้าเคลียร์ไม่รู้เรื่องเนี่ยเรียกตำรวจเลย
แล้วก็บอกว่าที่มันบานปลายเพราะว่านายชัชวัลฝ่ายผู้ชายเนี่ยนะคะ
ถือเหล็กเหมือนเหล็กแป๊บถูกต้องลงไปใช่
อย่างที่บอกไปที่มันบานปลายเพราะว่ามีหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุถือเหล็ก
จริงเขาบอกว่ามันคือเหล็กเส้นบางที่มีตะขอเอาไว้สำหรับเขาเรียกว่าอะไรอะ
ยึดรังสินค้า เออประมาณนั้นเขาบอกว่าไม่ได้ ไว้ใช้เกี่ยวรังสินค้า
ไม่ได้เป็นอาวุธไม่ได้ไปทำร้ายใครอันนี้คนที่เขามอบตัวเขาบอกไปนะ
เขาบอกว่าไม่ได้ถือเหล็กแป๊บลงไปมันเป็นเหล็กเกี่ยวสินค้านะฮะ
และเพื่อให้สังคมกระจ่างมากขึ้นเขาบอกว่าก่อนเดินทางมาที่สพเนี่ยนะฮะ
เขาเดินทางไปที่ร้านสะดวกซื้อในซอยสามัคคีเพื่อไปขอภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อนำไปยืนยันกับทางตำรวจว่า ตัวเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนหาเรื่องก่อน
นะตามที่วัยรุ่นเขากล่าวอ้างไปฟังเสียงครับ
ขอยืนยันได้เลยว่าไม่มีกิริยาแบบว่าจะไปทำร้ายหรือว่าจะไปตีอะไรเขาเลย
ตอนนี้กำลังจะหาข้อมูลกล้องวงจรปิดทางร้านสะดวกซื้อ
ยืนยันตัวเองว่าตัวเองบริสุทธิ์ไม่ได้ทำก่อนเราอะเห็นเพื่อนร่วมงานเราอะ
กำลังโดนทางนู้นเขารุมต่อว่าใช่ไหมเราก็เลยเออเข้าไปแนะนำเขาว่าเนี่ย
ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้ก็แจ้งตำรวจเรื่องจะได้จบเร็วอะไรอย่างนี้
ชนวนมันตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยคลิปวงจรปิดนะยังไม่มีใครได้ดู
เนื่องจากว่ายังอยู่ระหว่างการทำหนังสือของพนักงานสอบสวนเพื่อประสานไปยังร้านสะดวกซื้อ
ก็มีเพียงคลิปจากรถอีกคันหนึ่งที่ถ่ายเอาไว้นะครับแล้วก็จะมีนำไปใช้เป็นหลักฐานตรวจสอบกันต่อไปว่า
จริงเป็นอย่างไร นะทั้งนี้เนี่ยนายชัชวานกับนางสาวนงเยาว์สองผู้เสียหายยืนยันจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด
เพราะว่าพฤติกรรมของวัยรุ่นผู้ก่อเหตุไม่สลดเลยไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายเลย
แบบอุกอาจมากอะมีอาวงอาวุธแล้วก็ท่าทางเหมือนแบบจะทำร้ายจะเอาชีวิตกันแบบนี้นะฮะ
ก็ต้องว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายแล้วกันนะครับ